มาดูเรื่องที่โลกโซเชียลเขามีการช่วยกันตรวจสอบนะ
เพราะว่ามีคลิปของคนขับรถเมย์คุณผู้ชม
มือขวาเล่นโทรศัพท์มือถือ
มือซ้ายจับพวงมาลัยหน้าก้มด้วยนะ

มันเหมาะสมหรือเปล่าไปชมภาพเหตุการณ์เลยครับ

จับพวงมาลัยก้มลงไปดู
น่าจะเป็นการพิมพ์แชทแหละค่ะ น่าจะแชทอยู่
แต่ถามว่าโทรไหมล่ะถ้าด่วนขนาดนั้น
สังเกตเห็นวิวด้านนอกรถไม่ช้านะ
ดูวิวข้างนอกสิมันเร็วเหมือนกันนะ
คลิปนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยกำลังถูกพูดถึงอย่างมากครับในโซเชียล

ขับไปกดไปนะฮะซ้ายจับพวงมาลัยขวาจับโทรศัพท์
ผู้โดยสารคนหนึ่งแจ้งผ่านสวพเก้าหนึ่ง

รถปอแปดสองสีเหลืองทั้งคัน

ขีดหก ขอสมกฟังแล้วตรวจสอบด้วย
เขาขึ้นจากป้ามิวเซียมสยาม

คลิปนี้ยาวสักประมาณเกือบหนึ่งนาทีฮะ
ผู้โดยสารบนรถประจำทาง

ชัดเจนนะฮะขับรถไปด้วยความประมาท

หลังจากโพสต์นี้คลิปนี้ถูกชาวเน็ตแชร์ไป

เรื่องวินัยจราจรของคนขับรายนี้
แล้วก็ทุกคนด้วยนะครับ

ประยูนช่วยแก้วรักษาการภูมิในการขอสมก.
การเรียกพนักงานคนนี้มาแล้วก็มาสอบสวนมาตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยขอสมกก็มีระเบียบให้บริการต้องความปลอดภัยมาก่อน
หากพบว่ามีพฤติกรรมดังกล่าวกระทำผิดจริงก็จะดำเนินการลงโทษตามขั้นตอน
เริ่มจากปรับก่อนแล้วก็พักการขับรถพร้อมฝากเตือน
ฝากไปถึงผู้โดยสารทุกคนด้วย อะใครฟังอยู่ใครไปเจอพฤติกรรมของคนขับรถขสมกแบบเนี้ย
เข้าข่ายผิดระเบียบโทรศัพท์ไปเลยครับ
คุณผู้ชมจำรายละเอียดถ่ายคลิปถ่ายภาพจดเอาไว้แล้วก็โทรไปสายด่วน
สายด่วน หนึ่งสามสี่แปด ไปแจ้งเขาได้แล้วเขาก็จะตรวจสอบลงโทษต่อไปนะครับ
รายนี้ก็น่าจะถูกลงโทษแหละเพราะว่าผิดระเบียบนั่นเองนะฮะ